ไปดูเหตุการณ์ที่ส่งเตือนภัยกันในโลกออนไลน์

สำหรับกรณีที่มีมือมีด
ยังไม่รู้ด้วยนะว่าเป็นคนปกติหรือคนสติไม่ดี

บริเวณซอยหลังมหาวิทยาลัยหอการค้า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจัดชุดสืบสวนที่จะไล่ล่าตัวคนร้ายแล้วนะคะ
รวมถึงทางอธิการบดีของมหาวิทยาลัยลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลย

ซึ่งคนส่วนใหญ่เราเนี่ยน้องเชอรี่
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยอยู่ตรงไหนนะพี่มิ้ว
มันคือซอยตรงไหนนะ ใช่คือจะบอกว่าตรงนั้นเนี่ย

ว่ามีหอพักนักศึกษาอยู่เยอะมาก

เมื่อวานนี้แฟนเพจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ก็เลยโพสต์ภาพกิจกรรมของรองศาสตราจารย์ดรสวนีไทยรุ่งโรจน์
อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
คืออธิการบดีลงพื้นที่โดยเฉพาะด้านหลังมหาวิทยาลัย
ซอยประชาสงเคราะห์ยี่สิบเจ็ดที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะ
โดยบอกว่าคุณแม่อธิการเป็นห่วงลูก
ลงตรวจพื้นที่รอบมหาวิทยาลัยและกำชับตรวจตราเข้ม
แฮชแท็กด้วยรักและเป็นห่วง
แล้วก็มีการลงรายละเอียดช่องทางการแจ้งเบาะแสด้วยนะคะ
จากนี้ยังมีการเผยแพร่มาตรการป้องกันเหตุ
ทางมหาวิทยาลัยได้ทำร่วมกับสามหน่วยงาน
ซึ่งก็คือตำรวจสนดินแดงสนสุธิศาล

เพื่อร่วมกันดูแลความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน

ให้กับคนในชุมชนระแวกนั้น
ผู้คนที่สัญจรไปมาแล้วก็นักศึกษาด้วยค่ะ

ระมัดระวังตัวบริเวณนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ

ลองไปฟังเสียงนักศึกษาที่เขาอยู่แถวนั้นกันหน่อย
บ้างครับเขาก็พูดกันเยอะในไลน์ใน โซเชียลมีเดีย แล้วทางมหาวิทยาลัยได้มีการแจ้งเตือนอะไรบ้างหรือเปล่า ทางมหาวิทยาลัยก็ได้มีการบอกใน Facebook ครับ
ว่า เอ่อเขา จะจะ ดูแลทางช่วงส่วนนี้ให้
ให้ปลอดภัยมากขึ้น

ให้รปภมาตรวจเช็คบ่อยๆครับ
ทีนี้พลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้พูดคุยกับเหยื่อที่ถูกมือมีด

ซึ่งก็คือนายสมบัติโปร่งอ่อน
โดยนายสมบัติเล่าให้ฟังค่ะบอกว่า
ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
และที่สำคัญเขาบอกว่าไม่ใช่คนสติไม่ดีค่ะ

ตำรวจนครบานดินแดงเจ้าของท้องที่
ก็มีการวางประเด็นสอบสวนเอาไว้กว้างนะคะ

แต่ว่าณตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้ง
รวมถึงเรื่องที่ถูกทำร้ายจากคนที่ไม่รู้จักด้วย
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าเคยมีนักศึกษา
ถูกไล่แทงมาแล้วก่อนหน้านี้ถึงสองคน

แต่ตำรวจก็เตรียมที่จะออกหมายจับชายผู้ก่อเหตุ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ

โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ

อันนี้ผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังแบบนั้น

ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากันเพิ่ม